ท่านผู้ชมครับวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ในไทย หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ

ยังพันกว่าอยู่นะครับทุกวันนี้ต้องระวังกันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องของผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าถ้าจะดูในภาคส่วนของคนบันเทิง ค่ะ
มีอยู่สองท่านที่ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจนะครับและทุกคนก็เป็นห่วงกันก็คืออาต้อยเศรษฐาและนครชวนชื่น
เนื่องจากทั้งสองท่านติดโควิดสิบเก้าแล้วก็อายุเยอะทั้งสองท่าน
ใช่ค่ะนครนี่อาการก็ค่อนข้างหนักหน่อยนะคะน่าเป็นห่วงนะคะแต่ก็คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนอาต้อยเศรษฐาเนี่ยเพิ่งที่จะได้รับคีโมจากอาการป่วยมะเร็งที่ปอดนะคะ
พอติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็เลยต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
วันนี้มีข่าวว่านครเนี่ยต้องเข้า ไอ ซี ยู ไปอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เราเลยตรวจสอบไปนะครับที่ลูกสาวของนครนะครับทุกผู้ชมครับ
นครชวนชื่นนะครับเข้ารักษาอาการโควิดสิบเก้าตั้งแต่สิบสองเมษายนนครอายุหกสิบสี่แล้วนะฮะ อาต้อยเศรษฐานี่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
กว่าคนไปตรวจโควิดสิบเก้าหลังจากที่นครติดโควิดสิบเก้า
พบว่าล่าสุดน้าเอ๋คือภรรยาของนครนะฮะติดโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ส่วนคนอื่นในครอบครัวนะครับตัวของคุณไอซ์ลูกสาวสามี
ลูกสาวของคุณไอซ์วัยสี่ขวบญาติคนอื่นไม่ติดนะครับ
แต่จะกักตัวจนครบกำหนดแล้วตรวจซ้ำอีกครั้งนะครับ
หลังจากนั้นมันมีข่าวสะพัดออกมาว่านักคอมเนี่ยอาการสุดหนัก
เรื่องนี้นะครับลูกสาวก็ออกมาโพสต์แล้วก็ชี้แจงไทม์ไลน์
การเข้ารักษาตัวของนครตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน
แต่ความจริงเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่สิบสองเมษายน
เมษายนเนี่ยคุณไอซ์โพสต์ ในสังคมออนไลน์ส่วนตัวเนี่ยนะครับ
แล้วก็หอบเหนื่อยคุณหมอก็ให้นอนคว่ำเพื่อที่ออกซิเจนจะได้เข้าไปมากขึ้น
ลูกสาวก็พยายามโทรไปสอบถามทางโรงพยาบาลตลอดนะครับว่า
คุณพ่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างต้องกังวลแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
อาการลักษณะก็คือยังคงเดิมนะครับตอนนี้ก็บ่นเล็กน้อย
คุณหมอบอกว่าริ่มเลือดน่าจะไปอุดหลอดเลือดตรงที่ไปเลี้ยงปอดของนครด้วย ค่ะ
เลยทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนในร่างกายไม่ดีทำให้ออกซิเจนต่ำนะครับ
นี่คือช่วงวันที่สิบเก้าเมษายนนะฮะ
จนสามทุ่มลูกสาวได้ถามไปทางโรงพยาบาลนะครับว่า
คุณพ่ออาการเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรต้องกังวลหรือไม่
โรงพยาบาลบอกว่าไม่มีไข้นะฮะสามทุ่มเมื่อวานนะครับสิบเก้าเมษายน
ยังใช้ออกซิเจนช่วยในการหายใจความดันโลหิตดี
เจาะระดับน้ำตาลก่อนอาหารยังมีสูงบ้างทานอาหารได้
แล้วก็ได้ทำเอ็กซ์เรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มผลออกมาแพทย์แจ้งว่า
ไม่มีภาวะริ่มอุดกั้นในปอดแต่ยังมีปอดอักเสบอยู่
นี่นะฮะ คุณไอซ์ยังโพสต์นะครับบอกว่า
ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาขอให้พ่อหายทุกวัน
และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้คุณพ่อ
เราสอบถามเพิ่มเติมไปนะครับ
คุณไอซ์บอกว่าตอนนี้กังวลกับอาการป่วยโควิดสิบเก้าของคุณพ่อมาก
ที่ผ่านมาครอบครัวเป็นห่วงคุณแม่
ปกติถ้าพ่อไม่ทำงานก็จะนิ่งเฉย

จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้พ่อให้หายให้ได้
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงคุณพ่อและครอบครัวด้วย
นี่นะฮะก็ตกลงลูกสาวก็ยืนยัน
ว่านาคอมก็อาการต้องเข้า ไอ ซี ยู มีลักษณะของอาการเรื่องของปอดนะครับ ใช่ค่ะ
คุณบอลเชิญยิ้มด้วยนะฮะ คุณบอลเชิญยิ้มก็โควิดสิบเก้าเหมือนกัน
อยู่โรงพยาบาลแต่คุณบอลอาการนี่ไม่ค่อยเป็นอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ
ยังพูดคุยสนทนาได้เนี่ยครับ
บอกว่าเออเป็นยังไงบ้างทราบข่าวเรื่องอาการซุดของนครไหม
คุณบอลบอกว่าตอนนี้ก็กังวลมากทุกวันก็ได้แต่ภาวนาเหมือนกัน
ให้นครซึ่งคุณบอลก็นับถือเหมือนพ่อ
คุณบอลจะเรียกพ่อค่อมนะฮะขอให้หายป่วยไว
ส่วนตัวคุณบอลเองตอนนี้รักษาอาการโควิดสิบเก้าในโรงพยาบาลมาสิบวันแล้ว

หมอบอกว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
จะได้ออกจากโรงพยาบาล ยี่สิบสาม เมษายนนี้แล้วนะครับ

ส่วนตัวพี่บอลเป็นห่วงน้าไหมคะ
โอ้โหมากครับมากครับ

บุญที่ผมมีทั้งหมดก็ขอส่งให้พ่อกับแม่เอ๋เลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ยังรักและเมตตา
แล้วก็ เอ็นดูพวกเรานะครับ อืม

ส่วนอาการของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา
ศิลปินแห่งชาติวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ
ต้อยตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่สิบแปดเมษายน
เป็นการตรวจครั้งที่สองนะคะ
ภรรยาค่ะอาเปี๊ยกอรัญญาก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ไปตรวจที่โรงพยาบาลและผลตรวจออกมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
เปี๊ยกบอกว่าอาเปี๊ยกจะกักตัวสิบสี่วัน

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปนะคะ
ให้กับทางครอบครัวศิระฉายา
ล่าสุดค่ะลูกสาวค่ะคุณอีฟพุทธิดานะคะ
ได้โพสต์คลิปอัปเดตอาการของตัวเองและคุณพ่อ
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้คุณพ่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
คุณหมอบอกว่าเชื้อลงไปที่ปอดค่ะ
แล้วก็ทำการรักษาด้วยการให้ยาต้าน
แต่ก็ต้องคอยเช็คเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันเป็นพิเศษ

รักษาอาการโรคมะเร็งปอดเมื่อช่วงต้นเดือนที่แล้วค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อนะคะคุณพ่อติดเชื้อโควิดนะคะ

ตอนนี้โรงพยาบาลรับตัวไปดูแลแล้วนะคะ
คุณหมอแจ้งมาล่าสุดว่าตอนนี้เชื้อลงไปที่ปอดนะคะ
แต่คุณหมอก็ให้ยาต้านแล้วนะคะ
แล้วก็พยายาม เร่งนะคะดูแลในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อมีเพิ่งไปให้คีโมมาเมื่อต้นเดือนด้วยนะคะ
ก็เลยอาจจะทำให้เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยอ่อนด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณหมอก็พยายามดูแลคุณพ่อเต็มที่นะคะ
คุณอีฟเองก็ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันนะฮะ
ต้องส่งกำลังใจให้ทุกคนจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดทีมข่าวของเรานะครับ
ได้รับคลิปจากพระเอกดังคุณป้องนวัด
ซึ่งก็ติดโควิดสิบเก้าเข้ารักษาอาการในโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
นี่ก็วันที่สองแล้วนะฮะเข้าไปตั้งแต่สิบแปดเมษายนนะครับ
นี่ฮะคุณป้องนวัดนะครับพระเอกดังแล้วก็มีรายการอยู่ที่ไทยรัฐทีวีด้วย
รายการเศรษฐีป้ายแดงคุณป้องเป็นพิธีกรอยู่นะครับ
ล่าสุดนี้คุณป้องได้อัดคลิปส่งมาให้เรานะครับ
ให้ไทยรัฐนิวโชว์นะครับบอกว่าตอนนี้ก็มีไข้บ้างนะมีเสมหะมีไอบ้าง
ฝากขอบคุณทุกคนที่ส่งความห่วงใยส่งกำลังใจมาให้ในทุกช่องทาง
สวัสดีครับแฟนๆไทยรัฐนะครับไทยรัฐทีวีนะฮะป้องณวัฒน์เองนะครับ
ก็อัปเดตอาการนะฮะก็ตอนนี้ก็มีช่วงที่ไข้ขึ้นบ้างไข้ลงบ้าง มีเสลดนิดหน่อยนะครับ
แล้วก็ ก็รักษาตามอาการไปนะครับที่เอ็กซเรย์ปอดไปล่าสุดก็ยังปกติดีนะครับ
ก็คุณหมอก็จะมาเช็คตรวจไข้ตรวจอาการทุกๆทุกๆสี่ห้าชั่วโมงนะครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยกันนะครับ
ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ส่งมานะครับ ขอบคุณมากจริงๆ
ขอให้รอดปลอดภัยทุกคนครับ
คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณป้องเนี่ยเชื้อโควิดลงปอด
คุณป้องก็ส่งคลิปมาให้เราก็ยืนยันว่าอาการเนี่ยมีไข้บ้าง
แต่เรื่องปอดเนี่ยปกตินะฮะในตอนนี้ ใช่
ค่ะก็คนก็ส่งกำลังใจไปเยอะแล้วก็อย่างที่คุณป้องและทุกคนบอกนะคะว่า
ต้องระวังตัวกันทุกคนจริงจริงคนในวงการบันเทิงเริ่ม
ออกจากโรงพยาบาลกันได้แล้วนะคะคุณสแตมค่ะ
คุณสแตมเป็นคนแรกสำหรับคนในวงการบันเทิงที่ติดเชื้อโควิด๑๙
เก้า ในระลอกใหม่ช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะล่าสุดวันนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะคุณสแตมอภิวัฒน์นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงเห็นภาพนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่หกเมษายนนะคะ
เมื่อช่วงเย็นค่ะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
คุณหมอก็บอกว่าก็จะต้องดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง
ต้องมีมาตรการเรื่องของการเว้นระยะห่างและมาตรการเหมือนทุกคนที่ต้องปฏิบัตินะคะ
หลังจากนี้ก็ยังต้องติดตามอาการอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องที่ตำรวจบอกว่าจะให้คุณสแตมเนี่ยเป็นพยาน
คุณสแตมก็บอกว่าถ้าตำรวจเรียกก็พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะ
เป็นลักษณะของการกันตัวเพื่อเป็นพยานเท่านั้นนะคะ
สำหรับสถานบันเทิงที่เปิดแล้วก็ทำให้เกิดการแพร่ระบาด
ดีเจเพชจ้าค่ะก็เป็นคนในวงการบันเทิงอีกคนที่ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เมื่อช่วงเย็นค่ะโพสต์ภาพภาพนี้ค่ะชูสองนิ้วแบบนี้ผ่านไอจีส่วนตัวนะคะ
แล้วก็มีข้อความว่าพ่อออกมาแล้วลูกซึ่งคนในวงการบันเทิงก็ไปแสดงความคิดเห็น
ไปยินดีกันเยอะเลยนะคะ ส่วนคุณนานาไรบีนาค่ะก็โพสต์ภาพกับสามีภาพนี้ค่ะ
คู่กับคุณเวย์ไทเทเนียมนะคะคุณนานาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเวย์จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนวันนี้บริษัทดีด้าค่ายละครของช่องเจ็ดนะคะ บอกว่าผลตรวจโควิดรอบสอง ครับ
ของคุณจิ๊บเฉลิมพรพุ่มพันธ์วงศ์ ปรากฏว่าออกมาเป็นบวกนะคะ
นี่คือการตรวจรอบสองติดโควิดสิบเก้านะคะนี่ค่ะคุณเฉลิมพรนะคะ
ก็ประสานโรงพยาบาลเพื่อรับตัวไปรักษาแล้วค่ะ
สรุปคนในวงการบันเทิงที่ติดโควิด สิบเก้า นับตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ
หน้าจอนี้เลยนะคะวันนี้เพิ่มหนึ่งคนหายป่วยแล้วสองคน
เหลือคนที่ยังติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คนตามหน้าจอนี้ค่ะ ครับ